จากเรื่องนี้ก็ยังมีประเด็นต่อยอดมาด้วย

มีการเขียนบทวิเคราะห์มาในโลกออนไลน์บอกว่า
มีสี่ข้อที่เป็นวิกฤตของวงการฟุตบอลไทยตอนนี้
ที่จะทำให้ฟุตบอลไทยลีกนั้นอาจจะอยู่ในยุคของการล่มสลาย

เรื่องนี้มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ
ก็มีอยู่สี่ข้อนะครับที่เขาตั้งข้อสังเกตกันมา
ก็คือ หนึ่ง ยอดแฟนบอลลดน้อยลงอย่างชัดเจน

ค่าเฉลี่ยผู้ชมแล้วก็เรตติ้งจากการถ่ายสดก็ลดลง
รวมถึงการลดราคากล่องดูฟุตบอลไทยลีกของเจ้าของลิขสิทธิ์

โปรแกรมแข่งขันที่กระชั้นชิดมากเกินไป
แล้วก็สี่กระแสกีฬาชนิดอื่นมาช่วยในการแข่งขันด้วย
มีทั้งวอเล็กบอลทั้งแบตบินตันนะครับทำให้หลายคนมีโอกาสเลือกชมเลือกเชียร์

เรื่องนี้นะครับมีการพูดถึงกันแล้วก็ ทำให้เรานั้นลองวิเคราะห์ดูตามสี่ข้อนี้นะครับ
อย่างสถิติในเรื่องของแฟนฟุตบอลเฉลี่ยในช่วงครึ่งฤดูการแรก
ที่เขาบอกกันว่าแฟนบอลมันลดลงเนี่ยเป็นยังไงเราก็เทียบกันดูนะครับ
เขาบอกว่ามีสองสโมสรเท่านั้นที่มียอดแฟนบอลเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว
ก็คือเมืองทองยูเนเต็ดแล้วก็สุโขทัยที่แฟนบอลเพิ่มขึ้นกว่าร้อย
ตามกราฟิกนี่เลยเห็นไหม เมืองทองนี่ก็ มีแฟนบอลเพิ่มขึ้น อ่าก็ ลองดูเอา
ครับก็มีสองทีมที่เรารายงานให้ทราบก็โหแต่ที่ลดลงนี่ บางทีมลดไปเกือบ
ผมว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเมืองทองนักเตะทีมชาติไทยอยู่เยอะด้วยไง
มันอยู่ที่การเสริมทัพของแต่ละทีมด้วยแหละแล้วก็อยู่ที่ฟอร์มด้วย
อย่างบุรีรำเนี่ยขนาดฟอร์มยังไม่ดีช่วงนี้แต่แฟนบอลก็ลดลงไปเพียงแค่ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
แต่โดยรวมเนี่ยภาพรวมยอดเฉลี่ยรวมของผู้ชมยังถือว่าลดลงนะครับแต่ว่าลดลงไม่มาก
ไปดูการแข่งขันในดิวิชั่นหนึ่งกันหน่อยหรือว่าลีกรองนะครับก็ถือว่าน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกัน
เพราะว่ายอดแฟนบอลเฉลี่ยใน สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยลดลงจากหลัก สามพัน มาเหลือ พัน ปลายๆ เท่านั้น
ซึ่งขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างนะครับเช่นสโมสรส่วนมากเป็นทีมระดับต่างจังหวัด
แล้วก็รวมถึงการประชาสัมพันธ์ด้วยอันนี้ผมว่าสำคัญที่สุดก็คือการประชาสัมพันธ์ภายในจังหวัดนี่แหละ
ถ้าไม่มีสื่อในการช่วยตามเนี่ยอันนี้ช่องทางในการรับชมรับรู้มันก็อาจจะน้อยลงไป
เราพูดกันตามตรงนะครับดังนั้นหนังสือพิมพ์หรือว่าสื่อออนไลน์ต่าง
ถ้าให้ความสำคัญมันก็ทำให้การรับรู้มันทั่วถึง
สื่อท้องถิ่น ถูกต้องสื่อท้องถิ่นต้องช่วยด้วยอีกทางหนึ่งนะครับ

เขาก็มองว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ยอดผู้ชมนั้นลดลง
ที่เห็นชัดเจนก็คือย้อนไปในฤดูการ สองพันสิบสี่ นะครับ
ที่ไทยพิมพลิกนั้นในตอนนั้นเนี่ยมีแข่งขันกันถึง ยี่สิบ ทีม
พบว่ายอดผู้ชมเล็กแรกนั้นเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คนเท่านั้น ถือว่าน้อยนะ
คือจริงโปรแกรมการเตะที่บอกว่ามันเตะถี่เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นในแค่ปีนี้ครับ
มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ สามสี่ ปีก่อนแล้ว นะครับ อ่า
ส่วนกีฬาอื่นเอาปิดท้ายเลยแล้วกันที่บอกว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้กระแสของ
มันเป็นรากฐานที่สำคัญของการพัฒนาวงการฟุตบอลไทยของเรานั่นเองนะครับ

ฟุตซอลทีมชาติไทยครับชุดเตรียมสู้ศึกฟุตซอลชิงช้ำโลกที่โคลัมเบีย
ระหว่างวันที่สิบกันยายนถึงหนึ่งตุลาคม
ชุด สามสิบหก คนแรกนะครับได้เข้ารายงานตัวก่อนลงซ้อมครั้งแรกในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้
ต่อจากนั้นครับในวันที่สี่สิงหาคมจะตัดให้เหลือสิบแปดคน
และปลายเดือนสิงหาคมสำคัญสุดจะตัดให้เหลือสิบสี่คนสุดท้าย
โดยระหว่างเก็บตัวจะมีการอุ่นเครื่องสามนัด
เจอกับญี่ปุ่นอีรานรวมไปถึงคาซักสถานในเกมสุดท้าย
เป้าหมายก็คือทีมชุดนี้ต้องผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมฟุตบอลฟุตซอลชิงแชมป์โลกให้ได้
ครับส่วนผลฟุตซอลกีฬามหาวิทยาลัยโลกที่บราซิลกันบ้างนะครับ
ไทยประเดิมสนามกลุ่ม ซี ชนะฝรั่งเศส สาม
ได้ประตูจากบรรหารขันติชัยกระจรนาทีทุศิริและสิทธิชัยประสงค์ศิลป์
นัดต่อไปครับไทยพบกับโปรตูเกตคืนวันที่หกกรกฎาคมเวลาเที่ยงคืนนะครับ
เราเคยเป็นอันดับสี่ของโลกในกีฬานี้มาแล้วนะครับ